ดำมีคนก็ถามมาบอกว่าจริงหรือเปล่า

เวลาทำงานบ้างานหนักมากทำงานหนักมาก
แล้วได้เช็คมาเนี่ยเอาเช็คเนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านเป็นตั้ง
แล้วมดดำไม่ได้เอาไปขึ้นเงินจนกระทั่งมันขาดจริงไหม จริงเหรอพี่มด
เหรอก็ไม่ได้ไปธนาคารเองไงแล้วก็แบบ ไม่ไม่ให้คนอื่นเข้าไป

คุณทำยังไงแล้วคุณปล่อยมันขาดคุณทำยังไง ฉันก็ขอให้เขาออกใหม่ แต่
จริงใช่ไหม บ้าเลยเนี่ย ไม่จริงมันไม่ได้มีเยอะขนาด เอาเบรกเดี๋ยวกลับมา คือวางลืมไว้เฉย ไอ้ ใครถาม

ฉันไม่ได้เอาอย่างฉันขอแกมมี่แบบปีนึงจ่ายครั้งเดียวไปเลย คุณเป็น
เป็นบ้านะผมว่า ทำไมอะก็เหมือนกับเรามีเงิน
เก็บด้วยไง เป็นก้อนได้เงินก้อนอย่างนี้ ปิดเบรกปิดเบรก หนุ่มอีเลวอี
ทั่ว ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา